และวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของป้าภัย
จากจังหวัดสุพรรณบุรีที่จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิต
ด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ป้าภัยวันนี้เตรียมตัวมาดีไหมครับ

เอาล่ะเต็มที่นะป้านะ
ขอเชิญป้าภัยมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
สบายนะครับสมาธิดีนะครับ
เพราะว่าคำถามเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัวทั้งนั้นเลย พร้อมไหมครับป้า

คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้

เรื่องที่สองสายันสัญญา
เรื่องที่สามความรู้ระดับชั้นอนุบาล
เรื่องที่สี่บ้านของเรา

ปห้า เลือกปอกแห้วค่ะ
และป้าภัยเลือกเรื่องปอกแห้วครับ

ไม่แปดโลก็สิบสองโล
ป้าภัยมีการเคล็ดลับปอกแห้วที่ให้ได้เร็วไหม?
อย่างเช่นต้องตัดหัวตัดท้ายก่อนไหม

แล้วก็จะเอามีดมาปอกปอกแล้วมันก็จะไหวหน่อย

แล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ก็จะมีแห้วมีกระมังน้ำนะฮะ
แล้วก็จะมีถาดไว้ให้ที่ปอกแห้วมีถุงไว้ให้นะครับ

เดี๋ยวป้าภัยจะต้องปอกแห้ว
ใส่ถุงตามจำนวนที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ
ป้าภัยการปอกแห้วในครั้งนี้ต้องการผู้ช่วยไหมครับ

ขอเชิญผู้ช่วยทั้งบ้านเลยครับเชิญครับ
ก็จะมีตาจิตนะครับป้าภัยแล้วก็ไข่มุกปอกนะ

ใส่ถุงเสร็จแล้วหนูวิ่งไปแขวนที่นั่นนะ
แล้วในกระมังนี้นะครับมีแห้วทั้งหมดนะฮะสี่สิบหัว นะครับ
โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
ปอกแห้วใส่ถุงจำนวนสี่ถุง
ถุงละสิบหัวภายในเวลาสามนาที

ปอกมาสิบกว่าปีแล้ว
วันนี้พอได้ยินโจทย์ปอกแห้ว
มาที่ดีๆนะครับถ้าพร้อมแล้ว

เวลาเดินไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับคล่องมากเลย โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้ คล่องกันหมดทั้งบ้าน
เลยจริงด้วย
เวลามันเดินไปเรื่อยแล้วลูก เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเออเออเออเออสาม
หก เจ็ดแปด เก้า
สิบ
เร็ววิ่งวิ่งวิ่งวิ่งเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ครบแล้วใส่ถุงไปเร็วเร็ว
อีกสองถุงนะครับ
อีกสองถุงเวลาเดินไปแล้วนะฮะต้องเร่ง
มือหน่อยนะครับ เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วใส่ถุงไปเองเลยเร็วเร็วเร็วไอตัวเล็กไปเตรียมระฆังไปเตรียมเดี๋ยวให้น้องบอก

ป้าภัยเป็นไงบ้าง

แล้วว่าเด็กคนนี้ทำจริง แล้วก็ทำงานเป็นด้วยเห็นจากการที่เขาปอกเขาจับมีดแค้วคล่องมากเลย
ป้าภัยข้อนี้มั่นใจแค่ไหนครับ

นี่ มั่นใจไหมลูก

เออขอให้ผ่านนะครับและขอบคุณผู้ช่วยทุกท่านมากครับขอบคุณครับ

เอาล่ะป้าภัยยังไม่หมดหน้าที่ป้าภัยจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ลุงจิตขึ้นมาตอบเลือกดีนะ
ไม่รู้นะว่าจะตรงกับใจลุงจิตคิดเอาไว้หรือเปล่าเรื่องที่เหลือก็คือสายันสัญญา
ความรู้ระดับชั้นอนุบาลบ้านของเราภาษาไทยป
ห้า สายันสัญญา ทำไมเลือกสายันสัญญาให้ลุงจิต เพราะเขาเป็นคนเก่าคนแก่เขาอาจจะตอบได้ เป็นคนทั้งเก่าและแก่เลยอย่างเงี้ยเหรอ เอาละขอให้โชคดีนะครับมั่นใจนะ ใช่

ขอให้โชคดีครับขอเชิญลุงจิตมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ป้าภัยเลือกเรื่องสายันสัญญาให้

ชอบเพลงไหนมากที่สุดไหมลุง
ความรักเหมือนยาคมครับ

นั่นแน่ ชอบเพลงพระเอกซะด้วยร้องได้ไหมลุง
ก่อนเคยเคยรักขึ้นปานดวงใจ
ได้นี่ได้นี่เอาล่ะลุง สมาธิดีนะครับเกี่ยวกับเพลงของพี่เป้านี่แหละนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เพลงใดไม่ใช่เพลงของสายันสัญญาไม่ใช่นะครับ
เพลงใดไม่ใช่เพลงของสายันสัญญา
ตัวเลือกที่หนึ่งดอกฟ้าเมืองไทย
ตัวเลือกที่สองนักเพลงคนจน
ตัวเลือกที่สามเปิดเทอมรอรัก
ตัวเลือกที่สี่มนรักเสนา
ชอบสายันเสียงเขาเพราะ รู้จักหลายเพลง
ทุกวันนี้ฟังเรื่อย
เอาข้อที่สี่

ตัวเลือกที่สี่มนรักเสนาครับ
แล้วลุงมั่นใจไหมเนี่ยลุงตอบมา

ลุงจิตจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ระหว่างไข่มุกและน้องเป่า

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องไข่มุก
เลือกดีนะตอนนี้เหลือสามเรื่อง
คือเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาล

ขอให้โชคดีครับขอเชิญน้องไข่มุกมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ไข่มุกอยากตอบเรื่องอะไรลูก

ก็แสดงว่าคุณตาเลือกให้ถูก

แล้วเห็นบอกว่าในบ้านเราเห็นปฏิทินก็เยอะเหรอลูก

เห็นบอกปฏิทินนี้จะมีปฏิทินรูปอะไรบ้างฮะ

คุ้นไหมลูกปฏิทินฉบับนี้คุ้นไหม?

คำถามอยู่ตรงนี้นะลูกไข่มุกสมาธิดีนะคะ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วัดที่อยู่ในปฏิทินในภาพนี้คือวัดอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง วัดธาตุเรนู

วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร

วัดพระธาตุมหาชัย
ตาเป็นคนเอาปฏิทินมาแขวนที่บ้านค่ะ

แล้วก็รูปที่ท่องเที่ยว

ตรงมุมเลยเขาเขียนชื่อวัดเอาไว้เลยลูก
หนูต้องนึกแล้วว่ามันคือวัดอะไรสี่ตัวเลือกด้วยกัน

วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร

วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับ

ไข่มุกจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเปล่าขึ้นมาตอบลูก
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนั่นก็คือเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาลและเรื่องภาษาไทยป ห้า
ความรู้ระดับชั้นอนุบาลค่ะ
เรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาล
ขอเชิญน้องเป่ามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

หนูรักสัตว์ไหม?

เลี้ยงไก่แล้วก็เป็ด
คำถามนี้นะลูกนะเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะลูก
นะเป่าไปโรงเรียนเนี่ยที่ห้องหนูเขามีรูปรูปสัตว์ติดไว้ให้ไหม
มีเหรอลูกเหรออย่างเช่นรูปอะไรบ้างครับ
มีรูปปลาฉลามแล้วก็สัตว์
มีปลาฉลามแล้วก็มีอะไรอีกนะ
แล้วก็มีกระต่าย
กระต่ายก็มีแล้วมีอะไรอีกลูกมีอะไรอีกเออลองนึกสิ
แล้วก็มีหมาจิ้งจอก
เอาละเปล่าสมาธิดีนะครับไม่ยากไม่ยาก
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สัตว์ชนิดใดมีขามากที่สุด

ข้อนี้ง่ายมาก รู้จักแมลงเยอะเลยครับ
แมลงวันยุงแมงสาบแมงมุม

ตัวเลือกที่หนึ่งแมงมุมครับ
ครบแล้วสี่ข้อขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับคุณผู้ชมว่า
ครอบครัวของป้าภัยจากสุพรรณบุรี
จะสามารถพิธีโจทย์คำถามได้ทั้งหมดสี่ข้อ
และคว้าเงินหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือไม่
สักครู่เดียวครับ ทำได้หรือไม่ได้ครับ
แสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน

หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง